เดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดนะครับ
ในพื้นที่แถวห้างเทอร์เมนฮอนเทอร์เวนตี้วันที่โคราชนะครับ
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ในพื้นที่นะครับ

สวัสดีครับคุณภาคภูมิครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับครับค่ะ

ตอนนี้ผมอยู่ตรงทางออกอ่าทางด้านหน้าห้างของ Terminal Twenty One ครับ ครับ
ตอนนี้จุดที่ผมอยู่เนี่ยก็จะอยู่กับเจ้าหน้าที่นะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเตรียมพร้อมเตรียมกำลังนะครับ
ดูแลความเรียบร้อยแล้วก็ทางจุดที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ
ก็อยู่ในที่ปลอดภัยนะครับมีที่กำบังคุ้มกัน
เพื่อที่จะเตรียมสแตนบายผู้บาดเจ็บออกทยอยออกมาเรื่อยครับซึ่ง
ตอนนั้นที่ได้ยินเสียงกระสุนปืนครั้งล่าสุดเมื่อประมาณชั่วโมงกว่าที่แล้วเนี่ยครับ
ก็ได้มีการลำเลียงผู้บาดเจ็บออกมา
ส่งพยาบาลก็ใช้เส้นทางนี้
เส้นทางตรงนี้ครับมุ่งหน้าเข้าโรงพยาบาลครับ ครับ
ภาพที่คุณนฤทธิ์เห็นอยู่ตรงข้างหน้านะขณะนี้

ยังเป็นไปในความเคลื่อนไหวลักษณะเหมือนเดิมไหมครับ
เกี่ยวกับการ ปักหลักของ เจ้าหน้าที่ชุดต่าง คือลักษณะ
ลักษณะที่ หลังจากได้ยินเสียงปืนครั้งล่าสุดแล้วเนี่ยนะครับ
มีการลำเลียงผู้บาดเจ็บออกไปนำส่งโรงพยาบาล
หลังจากนั้นก็ทางตำรวจนะครับก็ยังคง
ทหารก็ยังคงตรึงกำลังไว้นะครับ
ยังไม่มีเสียงปืนดังต่อนะครับ
ช่วงประมาณครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงนี้ครับ

แต่คือหน่วยกู้ชีพมีการสแตนบายไว้ตลอดเวลา
เพราะว่าเขาเนี่ยกลัวว่าทางผู้ก่อการร้ายผู้ผู้
ผู้ก่อเหตุเนี่ยครับอาจจะแฝงตัวออกมา
หรือว่าจะออกทางด้านหลังตอนนี้กระแสข่าวลือมันมีเยอะมากครับ
บางทีเราก็ต้องช่วยกันคือข่าวลือข่าวไม่จริงอะไรยังไง
คือเจ้าหน้าที่นี้ก็คือกันไว้หมดเพราะไม่รู้ว่าจะต้องรับมือยังไง
ก็คือเฝ้าไว้เฝ้าไว้ทั้งหมดฮะ
คุณนฤทธิ์คะตอนนี้เนี่ยจากการสอบถามเบื้องต้นกับเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ยังไม่ยืนยันใช่ไหมคะว่าสรุปแล้วคนร้ายยังอยู่ภายใน Terminal ทเวนตี้วัน
หรือว่าหลบหนีออกไปทางหลังห้างอะค่ะ
คือจากที่ผมอยู่หน้างานตอนนี้นะครับคือ
ทางเจ้าหน้าที่นะครับก็ยังบอกนะครับว่ายังอยู่ภายในห้างอยู่นะครับ
แต่ก็คือก็มีข่าวหรือว่าอาจจะหลบหนีทางข้างหลัง
แต่คือในจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นั่งฟังนั่งฟังดูเจ้าหน้าที่คุยกันนะฮะ
เพราะว่ายังอยู่ในพื้นที่อยู่ภายในห้างครับ
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการเฝ้าระวังแล้วก็ดูภาพจากกล้องวงจรปิดตลอดเวลา
แต่ก็คือเหมือนว่าคนร้ายเนี่ยพยายามยิงกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ
แต่แต่จุดที่คนร้ายอยู่เนี่ยก็ทางเจ้าหน้าที่ก็อาจจะปกปิดเป็นความลับอยู่อะครับ ครับ
ครับ ดีแล้วฮะยังไงต้องช่วยเจ้าหน้าที่ในการรักษาข้อมูลต่างในการปฏิบัติการด้วยนะครับใช่
แต่ตรงนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าก็ทำให้ผู้ที่อยู่ในพื้นที่ต่างเนี่ยก็อดจะหวาดกลัวไม่ได้ใช่ไหมฮะ
กับข่าวที่อย่างเช่นจะมีการปลอมตัวแฝงตัวของคนร้ายเป็นประชาชนแล้วก็ออกมาจากห้างหรือเปล่า
หรือว่าหนีไปด้านข้างหรือเปล่าตรงนี้ ท่านติดตามข่าวด้วยความรอบครอบนะครับ
แล้วก็ ฟังข้อมูลข่าวสาร จากเจ้าหน้าที่เป็นหลักนะฮะแน่นอนว่าท่านต้องระมัดระวังตัวนะครับ
แล้วก็อย่าไปใกล้พื้นที่ เพราะเจ้าหน้าที่เขากันพื้นที่รัศมีสองกิโลเมตรจากตัวห้าง ใช่ค่ะ ใช่
ถ้าท่านไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรไม่ต้องไปติดตามดูญาติไปรับญาติที่ไหนอะไรยังไงท่านอย่าเข้าไป
ทางที่ดีเนี่ยนะคะสามารถติดตามได้จากสื่อเอาอย่างไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยก็เกาะติดตลอดเลยนะคะเปิดไทยรัฐทีวีทิ้งไว้ดูก็ได้นะคะ ครับ
คุณนฤทธิ์ครับตอนนี้ สถานการณ์ณขณะนี้เป็นยังไงฮะก็คือยังรอยังเฝ้าฟังข่าวสารกันอยู่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับคือบรรยากาศตอนนี้ครับค่อนข้างเงียบแต่คือมีเจ้าหน้าที่นะครับหมุนเวียนสลับกันเข้าพื้นที่ไปข้างในนะครับ ครับ
ชัวร์ว่ามันไม่มีคนร้ายไม่หลบหนีออกจากห้างครับ
ครับพบตรพบทบก็ยังบัญชาการอยู่ในพื้นที่เหตุการณ์ใช่ไหมครับ

พบตรหรือว่าท่านพบทบก็ยังบัญชาการเหตุการณ์อยู่ในพื้นที่ใช่ไหมครับ

คุณนฤทธิตอนที่มีเหตุการณ์อยู่แถวข้างห้างแถวลานจอดรถอะไรที่มีรถดับเพลิงไปเนี่ย
พอจะมีข้อมูลไหมครับว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ตรงนั้น
คือตอนตอนที่ผมนั่งอยู่เนี่ยครับคือมันได้ยินเสียงปืนปุ๊บคือก็มี เจ้าหน้าที่เนี่ยรีบตะโกนโวยวายว่า
เอาคนเจ็บออกมาเอาคนเจ็บออกมาแล้วก็รีบกลัวกันไปเพื่อที่จะรับผู้บาดเจ็บเนี่ยรีบออกกันมา
แต่คือน่าจะพยายามเร่งเร่งเจ้าหน้าที่อะครับเสียงตะโกนนี้น่าจะพยายามเร่งเจ้าหน้าที่ว่ารีบนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็จะมีเด็กที่เพิ่งเอาเพิ่งออกมาได้เป็นเด็กผู้ชายด้วยค่ะเพิ่งออกมาได้ครับแต่ทางเหมือนว่าพ่อเนี่ยฮะก็ยังคงอยู่ข้างในนะครับ
ค่ะ คุณนฤทธิ์คะตอนตีสามที่ผู้สื่อข่าวของเรารายงานเข้ามาตอนแรกว่า มีการยิงถังแก๊สที่ด้านหลังห้างจนเกิดเพลิงไหม้แล้วก็รถดับเพลิงเข้าไป เพื่อที่จะดับเพลิงอะค่ะตรงนี้คุณน
มีข้อมูลไหมคะ อ๋อจุดที่ผมอยู่ก็ยังไม่ได้รับรายงานนะครับเรื่องการจุดถังแก๊สหรือว่าให้มันยิงแล้วมันมีเสียงหรือมีไฟอย่างเงี้ยยังไม่ยังไม่มีนะครับ
มีชาวบ้านไปติดตามรอฟังข่าวดูข่าวแถวนั้นเยอะไหมฮะ
ตอนนี้ก็มีชาวบ้านในพื้นที่ครับที่อยู่บริเวณห้างนะฮะก็ มีการที่ จะ ดูภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าบ้านนะครับ
เพราะว่าบางบางบางอาคารเนี่ยก็จะกล้องสามารถเปิดดูในมือถือได้ก็จะ
ผมก็สังเกตนะมันจะมีการหมุนของตัวกล้องที่อยู่หน้าบ้านเพื่อที่เช็คว่าเออเกิดอะไรขึ้น
แต่ก็คือไม่กล้าที่จะออกมาภายนอกนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยกันประชาชนที่เกี่ยวประชาชนเนี่ยฮะออกจากพื้นที่ทั้งหมดแล้วครับ ครับ ค่ะ
ดีแล้วฮะคุณนฤทธิก็อยู่ในที่ที่ปลอดภัยด้วยนะครับ